ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเจ้าของรถ

คือเจ้าของเป็นผู้หญิงนะ บอกว่าเอารถเนี่ยไปเข้าศูนย์ เอาไปส่ง
ตอนเช้าตอนบ่ายทางศูนย์โทรมาบอกให้มาดูรถ
หน่อยค่ะไปเจอรถตัวเองเนี่ยแทบเป็นลมนะฮะ
อืม โอ้โห พังยับเยิน คือตอนเข้าไปไม่ใช่สภาพนี้
อันนี้ยับเหมือนขยำเป็นกระดาษเลยอะค่ะ คือทางศูนย์เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะว่า
การชนเสียหายตรงนี้มันเกิดจากช่างในศูนย์ของเขาจริง ค่ะ
แต่ทีนี้ปัญหาก็คือทางเจ้าของรถบอกว่าการเจรจาเรื่องความเสียหายต่าง
การชดใช้ต่างเนี่ย มันไม่คืบหน้า นี่นะฮะ รถคันสีแดงคันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
พังยับเยินนะกระจกหน้าแตกฝากระโปรงยุบกระจกหลังก็แตกนะฮะ
ผู้ที่โพสต์ภาพแล้วก็คลิปนี้นะครับ ลงข้อความเอาไว้บอกว่าพี่สาวเอารถไปเข้าศูนย์
ทิ้งไว้แปดนาฬิกาตอนบ่ายสองศูนย์โทรมาบอกให้มาดูรถ
รถเป็นงี้ไปได้ รถใหม่ๆ เหตุเกิดสิบกันยายนหกห้า อืม
อุตส่าห์ยังไม่ดำเนินคดีอะไร จะซ่อมให้จนกว่าจะพอใจ
ถามหน่อยถ้าเป็นรถคุณคุณจะเอาไหม
นี่นัดคุยสามรอบยื่นข้อเสนอให้เนี่ยเราเสียเปรียบทุกรอบ
หลังจากนี้จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเช่นกัน
อันนี้นะฮะทางฝ่ายของน้องสาวเจ้าของรถโพสต์เอาไว้นะครับ
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปหาเจ้าของรถนะฮะ
เจ้าของรถชื่อคุณติ๊กนะครับ ฟังทางฝั่งเจ้าของรถก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวจะมีทางศูนย์บริการเนี่ยเขาจะชี้แจงมา
เจ้าของรถบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบกันยายนนะครับ
คุณติ๊กบอกว่าวันนั้นแปดโมงเช้าเอารถไปเข้าศูนย์บริการแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
เพื่อเช็คระยะและถ่ายน้ำมันเครื่องตามรอบ
เจ้าของรถบอกว่าอย่างนี้นะ เอาไปเช็คระยะถ่ายน้ำมันเครื่องตามรอบ ค่ะ
ช่างเนี่ยแจ้งว่าต้องถ่ายน้ำมันเครื่องนะเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยเปลี่ยนผ้าเบรกด้วย
เพราะรถใช้งานมาสองปีแล้วเลยทิ้งรถเอาไว้แล้วกลับมาก่อน
จนสิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีทางศูนย์ติดต่อมา แจ้งมาว่ารถประสบอุบัติเหตุ
เธอก็รีบไปดูรถว่าเอามันประสบอุบัติเหตุได้ยังไง มาถึงนี่เลยฮะ ค่ะ
รถพังยับเยินเกือบทั้งคัน ทางศูนย์แจ้งว่ารถเนี่ย มีช่างเข้ามาตรวจเช็คอยู่สองคน ค่ะ
ช่างคนแรก มาเปลี่ยนผ้าเบรกเปลี่ยนจานเบรก จากนั้นช่างคนที่สองมาทำงานต่อ
โดยไม่ได้คุยกันไม่ได้ส่งต่องานกัน ช่างคนที่สองก็เอารถเนี่ยลงมาจากลิฟต์
จังหวะที่ถอยรถปรากฏว่ารถเบรกไม่อยู่ ถอยไปชนกำแพง เอ้า
แล้วก็ตกใจอีกไปใส่เกียร์เดินหน้าไปพุ่งชนห้องอะไรเข้าไปอีก

หลังจากนั้นสิบสองกันยายนเจ้าของรถบอกว่าไปแจ้งความกับตำรวจเป็นหลักฐานเอาไว้ก่อน
แล้วก็กลับไปที่ศูนย์อีกครั้งเพื่อเจรจากัน
คุณติ๊กบอกว่าเจรจากันอยู่สามรอบแต่ไม่ได้ข้อสรุป
เพราะข้อเสนอของศูนย์เนี่ยตัวเธอเสียเปรียบทุกอย่าง
ตอนนี้เลยกำลังปรึกษาทนายความอยู่ว่าจะเอายังไง
ต่อ แต่จะเสนอมาแต่ละข้อไม่โอเคเลย
แล้วเราก็มีหลักฐานทุกอย่างด้วย
คือตอนนี้หนูไม่สามารถพูดอะไรได้มากเยอะกว่านี้
ไง คือของของเขาเก็บมันเป็นเป็นกฎหมายแล้วตอนเนี้ย
เพราะว่าทุกครั้งที่เจรจาหนูเสียเปรียบทุกครั้งใช่ค่ะ
ตอนนี้ขอให้เป็นเรื่องของทนายค่ะ
นี่นะฮะทางฝั่งเจ้าของรถที่บอกว่าเรื่องราวเป็นแบบนี้นะครับ
คุณจ๋าแจ่มสีก็เลยไปที่ศูนย์บริการรถยนต์แห่งนี้นะฮะ
รถยังจอดอยู่ที่ศูนย์นะครับความเสียหายด้านหน้าด้านหลังนี่นะฮะ
รถก็พังเกือบทั้งคันนะครับ กันชนหน้าไฟหน้ามาถึงหม้อน้ำ
กระจกหน้ากระจกหลังนี่แตกหมดฝากระโปรงหลังก็บุบยุบหมด
วันนี้ก็มีช่างมาตรวจเพิ่มเติมนี่ข้างหน้านี่ก็โอ้โหดูสิฮะ
ศูนย์บริการบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นอย่างนี้นะฮะ
ทางศูนย์เนี่ยชี้แจงว่าอย่างนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบกันยายนที่ผ่านมา
ลูกค้านำรถคันนี้ขึ้นรถสไลด์มานะ เพื่อมาส่งซ่อม
เพราะรถสตาร์ทไม่ติดเนื่องจากไปลุยน้ำมา
โดยทางช่างก็ตรวจสอบแล้วพบว่าน้ำเข้าหัวเทียน
ก็แนะนำแล้วก็ดำเนินการในการเปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ผ้าเบรกหน้าด้วยแบตเตอรี่ด้วย
หลังจากซ่อมเสร็จช่างก็นำรถออกมาจากลิฟต์
แต่เนื่องจากระบบเบรกมันขัดข้องทำให้รถเนี่ยถอยหลังไปชนอย่างแรง
ด้วยความตกใจช่างก็ไปใส่เกียร์ดีเดินหน้าอีก
นี่ฮะรถก็พุ่งไปด้านหน้า ไปชนอีกจุดหนึ่งอย่างแรงอีก
นี่ข้างหลังก่อนแล้วตกใจใส่เกียร์ดีเดินหน้าพุ่งไปชนอีก

เหยียบเบรกไว้แล้วแต่เบรกไม่ทำงาน
เพราะว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนระบบเบรก

ผู้เสียหายแจ้งกับทางศูนย์

บอกผู้เสียหายเนี่ยเจ้าของรถเนี่ยแจ้งว่า
ไม่ประสงค์รับรถ ที่จะซ่อมคืนให้

แต่ทางผู้จัดการศูนย์บอกว่าเดี๋ยวจะซ่อมให้เสร็จก่อนก็แล้วกัน

จะเชิญเจ้าของรถมาตัดสินใจอีกครั้ง
ว่าจะรับรถที่ซ่อมให้หรือจะเปลี่ยนคันใหม่
แต่ถ้าจะเปลี่ยนคันใหม่หรือจะให้ซ่อมเพิ่มเติมอะไรยังไงก็แล้วแต่
ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขของบริษัท
ที่ทำให้เกิดความพึงพอใจทั้งสองฝ่าย
โดยจะสรุปเรื่องนัดกันไว้คือสามสิบกันยายน

ทางศูนย์บอกว่าวันนี้เนี่ยได้ส่งข้อเสนอการชดใช้ความเสียหายให้กับลูกค้าไปแล้วนะฮะ
และความจริงก็ส่งมาตั้งแต่วันแรกแล้ว
ให้เลือกอยู่สามอย่างด้วยกัน
หนึ่งก็คือทางศูนย์รับผิดชอบ เรื่องรถทั้งหมดนะ
เกี่ยวกับรถที่ยังค้างอยู่กับไฟแนนซ์
มูลค่า สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท
เดี๋ยวจะจัดการเรื่องรถที่ค้างชำระอยู่กับไฟแนนซ์ให้กับลูกค้า ค่ะ
แล้วก็ซ่อมคันซ่อมคันนี้ให้ด้วย
อ่าแล้วก็เนี่ยโปะไฟแนนซ์ให้หมดเลยสี่แสนห้า
หรือไม่ก็สอง เสนอเอารถตัวใหม่ให้ นะ
เป็นตัวรองท็อปราคารถ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท
แต่มันจะต้องไปหักกับยอดเดิมที่มีอยู่ที่เขายังค้างไฟแนนซ์อยู่นะครับ
อัตราดอกเบี้ยเนี่ยคือ สองจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ทางผู้เสียหายต้องวางเงินดาวน์ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย
แล้วผ่อนงวดละ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด บาทจำนวนหกสิบงวด ยอดจัดเนี่ยคือ สี่แสนสองหมื่น นะดอกเบี้ยห้าปี
ดอกเบี้ยก็สี่หมื่นสาม หรือไม่ก็สาม รับรถคันเดิมที่เสียหายนะ
ซึ่ง รถคันเดิมเนี่ยจะตกเป็นกรรมสิทธิ์ของศูนย์บริการ
แต่ปรากฏว่าเมื่อยี่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมาผู้เสียหายเนี่ยได้เอารถสำรองใช้เนี่ยมาคืน
แล้วก็แจ้งว่าขอให้เป็นเรื่องของทางกฎหมายของทางทนายความ
มันก็เลยยังตกลงกันไม่ได้ สองฝั่งเขาก็ชี้แจงของแต่ละมุมมา ค่ะ